แล้วก็มีข่าวว่าไม่มีหรอกแล้วก็มีหรอกต่างนั้นนะ
หย่ากันปรากฏว่าเป็นเรื่องจริงแล้วคอนเฟิร์มแล้วนะคะ
สำนักข่าวกระแสหลักของโลกหลายสำนักยืนยันแล้วว่าคู่รักดาราที่เป็นกล้องโลกเลย
คู่นี้นะคะ ได้แยกทางยื่นฟ้องหย่ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
แหล่งข่าวใกล้ชิดกับครอบครัวนี้บอกว่านักแสดงสาวยืนยันว่าจะขอดูแลลูกทั้ง หก คนเอง
เป็นลูกที่รับอุปการะเนี่ยสามคนแล้วของตัวเองเนี่ย
ของตัวเองกับคู่นี้นะคะอีกสามคือเดี่ยวหนึ่งแล้วก็เป็นแฝดอีกคู่หนึ่งนะคะ
โดยทนายความของโจลี่เปิดเผยว่าเธอได้ยื่นคำร้องขอหย่าจากสามีเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยา
เมื่อวันจันทร์นะโดยอ้างเหตุผลว่าทั้งคู่มีความขัดแย้งที่ไม่สามารถจะประนีประนอมกันได้
พร้อมระบุว่าแอนเจลิน่าโจลี่นั้นยื่นคำร้องขอหย่า
เพื่อรักษาสภาพความเป็นอยู่ที่ดีของครอบครัว
อย่างไรก็ตามเธอจะไม่ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้แม้แต่คำเดียวนะ
คู่นี้นะคะคบหาดูใจกันเกินสิบปี
ปิ๊งรักในภาพยนตร์แอคชั่นเรื่อง Mister and Missus Smith
ตอนนั้นแบรดพิตยังแต่งงานอยู่กับเจนิเฟอร์อนิส

แต่งค่ะแต่งใหญ่โตเลยค่ะเป็นแบบว่าบนภูเขา
มีแบบว่ามีแต่เพื่อนแล้วก็คนสนิทเท่านั้นนะคะ
คุณโกรธแทนเขานะ ฉันเชียร์แอนเจ

ตอนนั้นแต่ฉันชอบฝีมือการแสดงของแอนเจริน่าโจลี่นะคะ
เขาเล่นหนังเก่งมากเป็นผู้หญิงที่แอคติ้งดีมาก

แล้วทั้งเจนิเฟอร์ก็จึงต้อง หลีกทางไป
เพราะว่าผัวไปฟาดนักแสดงร่วมไปแล้วเนี่ยนะฮะ
จากนั้นเธอก็เปิดเผยเลยทั้งคู่

แล้วก็แต่งงานกันคืออยู่กันนานเลย

มีลูกกันสามคนแล้วก็แต่งงานกันเมื่อปี สองพันสิบสี่ เมื่อสองปีก่อน
ปีนี้ สองพันสิบหก เลิกกันซะละ

คือในมุมของผมเองนี่นะผมคิดว่า

แต่มันแปลกตรงไหนว่าทำไมถึงต้องมีคำว่าฟ้องหย่า
เออแสดงว่าเขาต้องเห็นว่าแบรดพิตเนี่ยผิด

หรือแบรดพิตอาจจะไม่ยอมหย่าหรือเปล่า?
นางก็อยากจะฟ้องอะไรอย่างนี้หรือเปล่าหรือยังไง

คือเขาบอกว่าคือในข่าวกลือครุบซิบของฝรั่งเนี่ย

แล้วไปกิ๊กกับมาริยง
ซึ่งแสดงหนังคู่กันแล้วก็มีอีกคนนึง

เจลีน่าโจลี่ก็เคยเป็นนักแสดงร่วมกับแรดพิษ
ตอนที่แบรดพิตยังแต่งงานกับเจนนิเฟอร์อนิสตันอยู่เหตุการณ์เหมือนกันเลย
ผู้ชายดีจริงเหรอ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันไง

อะไรเนี่ย ง่า ยๆ ฉันชอบคุณแม่
ใช้คำว่ากลัวมึงออกมา ทำไม

กำพืชฉันก็รามกำแหงผิด
แต่ด้วยความที่ง่ายมากเลยคุณก็ลองคิดดู
พื้นฐานง่ายเลยผู้ชายคนหนึ่งแต่งงานอยู่กับภรรยา

ดีเป็นคนดีเนาะ ดี มากนะ เออเอออันนี้ก็ จริงนะ ผ่านไปสิบกว่า ปี เรื่องเหมือนเดิมเลย
ก็เป็นไปได้ที่แมทพิษอาจจะไปคบกับใครนะ

อาจจะแวบ อย่าไปยุ่ง วุ่นวายอะไรกับชีวิตของไอ้พวกนี้มัน
มันอยู่ในสังคมของมายา
มันเห็นความสวยงามเพอร์เจอร์เพ้อฝันกันอยู่ตลอดเวลา
สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคืออีลูกหกคนของมันนั่นแหละ

จะอยู่กัน ลูกหกคนแองเจน่าจะขอรับเลี้ยงหมดแสดงว่าเธอต้องมีการได้เปรียบในการหย่าครั้งนี้เธอถึงได้ยื่นข้อเสนอนี้ได้
เพราะว่าสามคนก็เป็นของแบรดพิษใช่ไหม
โตนี่นะคะจะเป็นธอมแล้วก็เป็นแฝดอีกสองคน

คืออย่างนี้เอาง่าย ไม่หรอก แต่ฉันว่าไม่แข็งว่ะ ฉันว่าเขาเป็นคนอ่อนไหว แข็งเหรอ

ก่อนนะฟังนะฟังนะ

ก่อนหน้าที่เขาจะมีการหย่าล้างเนี่ย
เขามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการแบบว่าเป็นโรคซึมเศร้า
ดูสิเขาผอมจนเหมือนผีเลยมีอยู่ช่วง น้ำหนักสี่สิบสี่

คือไม่กินอะไรแล้วก็มีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย

ไม่สวยแล้วก็เล่นเล่นหนังไม่ดีนู่นนี่นั่นต่าง
จนผัวเนี่ยขุนบอกว่าเล่นเถอะเรื่องนี้เรื่องนี้จงเล่นเถอะ
ที่เป็นแม่มดในการ์ตูนเรื่องอะไรอะ

ถ้าเรื่องนั้นถ้าเรื่องนั้น ถ้าไม่ใช่นี่ก็จะเป็นเป็นพี่มาละ

แต่หน้าพี่ได้ แต่พี่หน้าพี่ได้หน้าพี่ได้
พี่ได้ พี่อยู่ใบหยก

ไม่ฉันจะบอกว่านี่แหละมันก็เป็นสิ่งที่เขาพยายามที่จะทำให้นางกลับมาอยู่ในสังคม

ไม่ใช่ของแบบนี้นะใจไม่เย็นเนี่ย

ปัญหาทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอะไร

ไม่ใช่แบบว่าเออก็รักอะก็เลยอยากมีคนอื่นอะไรอย่างนี้
คือพอแต่งงานแล้วมันต้องสร้างครอบครัวแล้ว

ครั้งหนึ่งเนี่ย แบทพิษนะฮะ